ทุกผู้ชมครับไปดูความคืบหน้า
เรื่องที่เกิดขึ้นกับเด็กหญิงวัยสิบสามปีที่จังหวัดชนบุรี
น้องถูกแฟนเก่าที่เป็นเด็กชายอายุสิบสี่ปี
หลอกไปให้เพื่อนเนี่ยข่มขืน
บ้านสองหลังนะบุคคลสามคนนะครับรุมโทรมข่มขืนนะครับอ่า
บอกว่าถ้าไม่อยากให้เอาคลิปไปประจานต้องจ่ายเงินมาสามพันบาท
น้องก็ทนไม่ไหวไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ผู้ต้องหาทั้งหมดที่มีสี่คนนะครับเป็นเยาวชนชายสองคน
คนหนึ่งก็คือแฟนเก่าของน้องเด็กชายวัยสิบสี่ปี
อีกคนนึงอายุสิบหกนะฮะ
อีกสองคนเนี่ย คนหนึ่งอายุสิบแปดปีนะครับเป็นผู้ใหญ่แล้ว
แล้วก็อีกคนนึงอายุยี่สิบเก้าปีนะ ถูกจับได้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ
ตำรวจก็สอบปากคำเบื้องต้นไปแล้วและวันนี้นะครับ
ได้นำสองคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วนะก็สามารถเอาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพได้
คือนายนัทพัฒนีวงอายุยี่สิบเก้าอีกคนนึงเป็นชาวกัมพูชานะครับ
ชื่อว่าในเลิศอายุสิบแปดตำรวจนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะฮะอ่า
หลังจากที่ร่วมกับพวกในการรุมโทรมข่มขืนเด็กหญิงวัยสิบสามปี
จุดแรกที่คุมตัวไปนะครับเป็นจุดที่เด็กชายวัยสิบสี่ปีอดีตแฟนของน้องเด็กผู้หญิงคนนี้
มารับที่บ้านนะแล้วก็พาไปที่บ้านพักของเพื่อนที่เป็นเยาวชนชายุสิบหกปีก่อน
แล้วหลังนี้เยาวชนชายุสิบหกปีก็ลงมือข่มขืนเด็กไป นะแล้วก็เสพยาเสพติดด้วยนะ
แล้วก็หลอกกับเด็กหญิงผู้เสียหายว่าเดี๋ยวตำรวจจะมารีบออกไปเร็ว
ไม่งั้นถูกจับคดียาเสพติดแน่ก็พาเด็กขึ้นรถจักรยานยนต์ไปนะ
ปรากฏว่าพาไปจุดที่สองครับเป็นห้องเช่าหลังหนึ่งอยู่ในพื้นที่เขาสามมุกจังหวัดชนบุรี
ซึ่งผู้ต้องหาทั้งสองคนนี้อยู่นะครับคือนายนัทพัฒน์กับนายเลิศ
ไปถึงนายนัทพัฒน์ ก็ลงมือใช้กุญแจมือ รัดมือทั้งสองข้างของเด็กหญิงผู้เสียหายเอาไว้
แล้วก็ข่มขืนนะครับ จนเด็กเนี่ยบอกว่าเด็กสลบไปเลย น้องฟื้นขึ้นมาน้องก็จะหนีกลับบ้าน
จะล้างเนื้อล้างตัวจะหนีกลับบ้านปรากฏว่าในเลิศชาวกัมพูชา เข้ามาที่ห้องพอดี
ก็เลยจับไปขืนใจซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะแล้วก็ถึงพามาส่งที่บ้านโดยบังคับ
ข่มขู่เอาไว้ว่ามีคลิปทุกอย่างเลยขณะที่ก่อเหตุไม่อย่างนั้นจะเอามาแฉมาเปิดเผย
ถ้าอยากให้ลบคลิปก็เอามา สามพัน บาท ตลอดการทำแผนนะครับ
ผู้ต้องหานี่ดูท่าทีแล้วก็ดูแบบลักษณะเหมือนกับกลัวว่าจะถูกรุมประชาธรรม
ชาวบ้านที่รู้ข่าวเข้ามาเยอะฮะชาวบ้านในระแวกมาดูการทำแผนตะโกนด่าทอสาบแช่ง
อ่าเพราะว่าทำกับเด็กวัยสิบสามปีได้มัน ค่ะ
มากันเต็มเลยนะคะ โอ้โห ถ้าหลุดเข้าไปนี่โดนแน่ ใช่

ทำตัวกลางนะครับคนในพื้นที่เลยไม่ชอบสูงสิงด้วย
พอมาก่อเหตุแบบนี้ทำให้ชื่อเสียงของพื้นที่เขาสามมุกจังหวัดชนบุรีเขาเสียหายไปหมด
ทั้งทั้งที่นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
อยากให้ตำรวจจับติดคุกแบบไม่ต้องให้ประกันตัวออกมาเลย
เป็นคนที่อื่นมาทำงานอยู่ที่ นี่โอ้ยเสียหาย มาก เลยคนที่เนี่ยไม่ชอบเลยไม่น่าจะมาทำเลยเสียชื่อเขาสามมุกหมดมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย ไม่น่าที่จะมาทำแบบนี้หรอก อ่า คนประจีน โอ้ย เยอะเลย เขาไม่มีใครเลยนะ มีแต่ พ่อคนเดียวพ่อกับพิการ

นี่ฮะแล้วก็ระหว่างที่ตำรวจคุมตัวไปทำแผน

ปรากฏว่าในจุดสุดท้ายนะครับ
พ่อของเด็กหญิงผู้เสียหายซึ่งเขาก็เป็นใบ้

โกรธมากนะครับพยายามจะปรีเข้าไปทำร้ายผู้ต้องหาเลยนะฮะ
พอเห็นผู้ต้องหามาเนี่ยทำกับลูกเอาไว้นะครับ

ฉลามขาวที่เด็กไปแจ้งขอความช่วยเหลือด้วยนะครับ

ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรีบอกว่า
จากการสอบปากคำผู้ต้องหาทั้งสองคนนะ

คือรับบางส่วนปฏิเสธบางส่วน

กุญแจมือเนี่ยเขาใช้แต่ว่าเขาไม่ได้ใช้ตอนข่มขืน
ค่ะ และอย่างคลิปเนี่ยไม่ได้ถ่ายคลิปอ่า
ถ่ายแค่ภาพนิ่งเอาไว้อะไรแบบนี้

ซึ่งเราก็ไม่ได้นำเยาวชนไปทำแผนอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เพราะว่าขณะนี้เยาวชนทั้งสองคนก็อยู่ในกระบวนการ
และวิธีการในการสอบสวนทางเยาวชนอยู่ครับ

ที่ห้องพักนายนัทเนี่ยค่ะในห้องน่ะมีใครอยู่บ้างขณะก่อเหตุ
มีในเลิศและผู้ต้องหาแล้วก็มีเยาวชนอีกครับ

ผมก็อาจจะไม่ไม่สามารถตอบได้ทั้งหมด

ผมไม่สามารถจริงต้องขอประทานโทษ

ทางผู้ต้องหาได้สารภาพหรือยังครับ
เขาบอกว่าเขาไม่ได้เขาไม่ได้ถ่ายครับแต่
แต่ทั้งหลายทั้งปวงต้องตรวจสอบครับ
ตรวจสอบทางเทคโนโลยีทางเทคนิคอยู่ครับ

ไม่พบในโทรศัพท์มือถือของทั้งหมดใช่ไหมฮะ

เรื่องกรรโชกทรัพย์ตอนนี้ได้มีการสืบสวนไปถึงไหนแล้วฮะ
อยู่ที่การสอบสวนเด็กครับ ต้องสอบ
เติมตรงนี้ต้องดูหลักฐานต่างด้วยครับ

เราก็สามารถที่จะดำเนินการได้
แต่ข้อหาหลักนี่ก็ชัดเจนอยู่แล้วนะฮะ ค่ะ

เสพยาจะตรวจปัสสาวะเจอไม่เจอก็แล้วแต่นะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งข้อหาทั้งสี่คนนะครับ
ก็คือพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบิดามารดาผู้ปกครอง

ข้อหาพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเพื่ออนาจารย์
ผู้นั้นจะยินยอมก็ตาม
แล้วก็ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
ซึ่งมิใช่ภรรยาหรือสามีของตนโดยเด็กนั้นจะยินยอมหรือไม่ก็ตามนะฮะ